เคยไหมฮะที่ไปยืนรอรถเมย์แล้วไม่มีที่ นั่ง อืม
เนื่องมาจากป้ายนั้นอาจจะเป็นป้ายเล็กป้ายชั่วคราวอะไรต่าง

ปรากฏว่ารอปภที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่
เขากำลังยืนคุม เรียกว่าโชว์รูมรถยนต์อยู่นะฮะ อา
เห็นว่าแหมคนสูงอายุก็มารอบ่อย ที่ป้ายนี้ ยืนรอเยอะ
แล้วก็ไม่มีที่นั่งเลยก็เลยต่อมานั่งให้โอ้โห
ภาพนี้ถูกแชร์ออกโลกออนไลน์เป็นที่ชื่นชมกันอย่างมากเลยแหละครับ
ดูสภาพที่นั่งกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะครับ
นี่แหละฮะ เป็นแบบนี้ฮะ
คือไม่ได้เป็นผลงานของกทมไม่ได้เป็นผลงานของขสมก.
แต่รปภทำให้ สังคมออนไลน์แห่ชื่นชมนายทิติวัฒน์อัครทวีจิรโชติ นี่
รปภของโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งย่านเพชรบุรีตัดใหม่
หลังจากได้ต่อเก้าอี้มานั่งแล้วก็นำไปตั้งไว้บริเวณป้ายรถเมล์หน้าโชว์รูม
ซอยศูนย์วิจัยนะครับ เพื่อให้ประชาชนมานั่งรอได้
เขียนข้อความระบุแบบนี้อยากให้ทุกคนได้นั่งพักด้วยความหวังดี

โอ้โห ติดป้ายไว้ให้แบบนี้ให้สร้างรอยยิ้มกันด้วย
พรีเซนเตอร์คิดแคทคนใหม่เลย คิดจะพักนึกถึงคิดแคท ว้าย
โดยชาวเน็ตหลายรายที่มีโอกาสได้ไปใช้งานม้านั่งนี้นะคะ
ก็พากันโพสต์ชื่นชม เนื่องจากป้ายรถประจำทางบริเวณนี้
จะไม่มีเก้าอี้นั่งรอรถค่ะทำให้ผู้ที่รอขึ้นรถเมล์ต้องยืนเมื่อย
เคยเจอเหตุการณ์รถเมย์ขาดระยะทำให้ต้องยืนรอยาวเลยค่ะ
แข็งเลยตั้งแต่ห้าโมงเย็นได้ขึ้นรถอีกทีตอนหนึ่งทุ่ม
โอ้โหสองชั่วโมงเต็มๆ พอได้ใช้งานม้านั่งตัวนี้
ก็อดที่จะขอบคุณพี่รอปภท่านนี้ไม่ได้นะคะ
นายทิติวัฒน์อัครทวีจิรโชติ
นี่ย้ำชื่อคนดีเราต้องย้ำบ่อย ใช่
ล่าสุดนะครับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็ได้สอบถามไปยังคุณทิติวัฒน์
อัครทวีจิรโชติท่านนี้แหละครับ
เป็นรปภวัย ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ
อยู่บริษัทวรจักรยนต์ใกล้กับศูนย์วิจัย
ซอยศูนย์วิจัยก็คือ โชว์รูมโตโยต้านะ

เมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีก่อนระหว่างปฏิบัติงาน
ผมได้เห็นผู้สูงอายุยืนรอรถเมล์
รออยู่นานรถก็ยังไม่มาสักที

บางส่วนต้องนั่งกับพื้นบริเวณหน้าโชว์รูม

มีการทุบตึกแล้วก็มีเศษไม้เหลืออยู่
จึงนำมาต่อเป็นเก้าอี้ม้านั่งสองตัว
เพื่อให้คนรอรถเมล์ได้นั่ง ใช่ แต่ว่าคุณผู้ชมที่รู้สึกว่าเดินไปอยากจะเห็นม้านั่งตัวนี้แอบบอกไว้ก่อนนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยได้ยกม้านั่งออกไป
ชั่วคราวก่อน เพราะว่าไม่นานมานี้เพิ่งจะมีการปรับปรุงพื้นที่หน้าโชว์รูม อาจทำให้กีดขวางทางเดิน
แต่คาดว่าน่าจะนำมาตั้งอีกครั้งเร็วๆนี้
เดี๋ยวกลับมาสร้างความสบายให้กับขาของผู้ที่นั่งรอรถเมล์แน่นอน

เคยเก็บภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศาไปเรียบร้อยแล้ว

เพราะว่าสาย ตรวจโซเชียลเราทำงานเรียบร้อยอืม